มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันนะครับ

คุณผู้ชมครับยิ่งใกล้วันแม่เข้าไปเท่าไหร่

วันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกัน

น้ำทะเลเรืองแสงสีน้ำเงิน

ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีน

จะมีความตื่นตาตื่นใจสวยงามแค่ไหน

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้แหละครับคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า

น้ำตาสีน้ำเงินเกิดขึ้นที่บริเวณชายหาด
ในเมืองฉางเลอร์มณฑลฝูเจียน

โดยภาพที่เห็นเป็นระลอกคลื่นสีน้ำเงิน
และเมื่อคลื่นกระทบกับฝั่งที่แรง

มีการส่องประกายระยับเป็นทางยาว

โดยทะเลเรืองแสงนี้เกิดจาก
ซึ่งรู้จักกันดีว่า
หรือว่าประกายไฟทะเลซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ประมาณ สี่ คืนนะครับมักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
และนี่คือหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มาเติมเต็มความสวยงามในเช้าวันนี้นะครับ
แต่ถ้าหากใครจะไปจีนไปหลายจุดทั่วทุกพื้นที่แถวๆบริเวณแถบเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ
ถ้าหากเรามาดูจากกราฟิกจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสม

พบว่าจุดที่มีสัญลักษณ์เป็นสีเขียวนั้นปกกลุ่มในหลายพื้นที่
อย่างในจีนก็ปกคลุมตั้งแต่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศจีน
รวมถึงบริเวณเกาะไต้หวันลากยาวลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
เชื่อมต่อไปยังบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามทางตอนบนของสปปลาวนะครับ
แล้วก็พาดลงมาจนถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยด้วย
ต่อเนื่องยาวผ่านประเทศพม่าบังกลาเทศ
แล้วก็ไปต่อที่บริเวณประเทศอินเดียนะครับอาจจะตกหน่อยในหลายจุดเลยทีเดียว
เริ่มต้นตั้งแต่ชัยปุระนะครับไปต่ออุตรประเทศแล้วก็ไปถึงรัฐพิหาร
อกจากนี้บริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันตกของประเทศอินเดีย

ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ประเทศลาวประเทศกัมพูชา
ระยะนี้ถ้าหากดูกลุ่มฝนสีเขียวที่ปรากฏจะสังเกตว่าปกกลุ่มในหลายพื้นที่
ในขณะที่เมืองไทยของเราครับสุดสัปดาห์นี้ถ้าหากเราคำนวณสถานการณ์ฝนต่อเนื่อง สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก็พบว่าฝนส่วนใหญ่นั้นเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
อกจากนี้จุดหนึ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามัน

ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการก่อตัวของหนึ่งปัจจัยหลัก
ที่จะทำให้เกิดฝนตกชุกโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็คือการก่อตัวของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนะครับที่ลากผ่านเป็นแนวยาว
ตั้งแต่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของอ่าวเบงกอ
ลากยาวไปจรดบริเวณอ่าวตังเกีย

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะตกชุกแบบนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า

ก็ดูดให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น
มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
แน่นอนส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่น
ฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย

ตั้งแต่วันแม่เป็นต้นไป สิบสอง สิงหาไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหา
ใครที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวตามริมชายหาด
ไปทำกิจกรรมกลางทะเลอาจจะต้องเพิ่มความระวัง
เพราะว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากเป็นพิเศษ

ในขณะที่สถานการณ์ฝนถ้าหากเรามาดูภาพรวมแล้ว
จะพบว่าฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไป
โดยถ้าหากดูตามช่วงเวลาเนี่ยนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะมีการกระจายตัวหลายจุด
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือช่วงค่ำๆนี้ก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ
สังเกตว่าตกในหลายจุดโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันตกอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
จุดที่ยังต้องเน้นย้ำก็คือในบริเวณจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระนองจังหวัดพังงา
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดภูเก็ตพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ดังกล่าว

โดยส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
และถ้าหากเรามาดูการคาดการณ์โอกาสการเกิดฝนในวันนี้
เพราะว่าในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้น
ท้องฟ้าจะเริ่มอึมคลึมในหลายพื้นที่
หลังจากนั้นช่วงเย็นครับกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมา

เน้นช่วงบ่ายแก่ไปจนถึงช่วงหัวค่ำฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ยังไงวันนี้จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร

จะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้สภาพอากาศที่แปรปวนเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต
ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาววันแม่แห่งชาตินะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป